เดี๋ยวดูเรื่องนี้หน่อยเหตุการณ์นี้เกิดจากยาบ้าแท้เลย ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งตกงานนะฮะตกงานก็ไปอาศัยอยู่กับญาติที่บ้านญาตินะครับ
แล้วช่วงที่ไปอาศัยอยู่เนี่ยชอบบังคับให้ญาติเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาให้เสพ
สุดท้ายเขาทนไม่ไหวนะครับ เขาใช้ปืนยิงใส่เข้าไปนี่เสียชีวิตคาบ้านเลยนะฮะ
นี้ที่ฝั่งของคนก่อเหตุเขาอ้างว่าอย่างนี้นะนี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สพวังสามหมอนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับมีคนถูกยิงเสียชีวิต
ในบ้านหมู่บ้านภูเงินนะครับ หมู่เก้า
ผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนายนรเดชใจธรรมอายุสามสิบแปดปีนะครับเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
สภาพศพถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าเบ้าตาขวากระสุนนี่ฝังในเลยนะฮะ
กูภัยก็นำศพไปส่งชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับส่วนคนก่อเหตุนี่หนีไปนะฮะ
ชื่อยอดชัยบัวพาชื่อเล่นชื่อโอปออายุยี่สิบสองปี เป็นญาติพี่น้องกับเขานั่นแหละอยู่บ้านเดียวกัน
ยายของคนก่อเหตุก็คือยายของยอดชัยเนี่ยบอกว่านฤเดชผู้ตายนี่เป็นญาติห่างๆมาขออาศัยอยู่ที่บ้าน
เช้าวันนี้อยู่ดีนรุเดชนี่พังประตูห้องครัวหลังบ้านเข้ามามาถามหายอดชัย
แล้วเขาก็ทะเลาะกันเรื่องยาบ้า ก่อนที่จะใช้ท่อนไม้เนี่ย ไปทุบไปยอดชัยที่ตอนนั้นหลับอยู่ที่ห้องโถงของบ้าน
ยอดชัยก็เลยคว้าปืนแก๊ปที่วางไว้ข้างตัว วิ่งหนีออกจากบ้านแต่ผู้ตายถือถือไม้วิ่งไล่ตาม
ทำให้ยอดชัยเนี่ยยิงสวนใส่ไปนัดหนึ่งกระสุนนี่เข้าเบ้าตาพอดีนะฮะ
นรเดชก็เลยล้มลงเสียชีวิตคาที่
หลังนี้ยายบอกว่าเดิมเนี่ยอยู่กันสี่คน
ก็คือตัวยายนะแล้วก็ตานะสามียายมียอดชัยด้วยนะครับ

แล้วอยู่เนี่ยนรเดชผู้ตายเนี่ยที่เป็นญาติห่างเขาตกงาน
เขาเลยมาขออาศัยอยู่ด้วยก็อยู่มาสามปีแล้วนี่ฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับแต่ยายบอกว่านรุเดชเนี่ยมีพฤติกรรมคือชอบเสพยาบ้านะ
เตือนเข้าไปเขาก็ไม่ฟังหนำซ้ำยังชอบบังคับ
ให้ยอดชัยเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาให้เสพ
นี่นะฮะคือเหมือนกับเป็นญาติผู้พี่ที่อายุเยอะกว่า สามสิบแปดอะพอมาอยู่บ้านเขาก็เลยใช้ ค่ะ
ยอดชัยที่อายุยี่สิบสองให้คอยไปซื้อยาบ้ามาให้
ทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุแล้วยอดชัยก็หลบหนีไปนะครับล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
อามน้อยน้องชายของยอดชัย นี่ฮะ พาเข้ามามอบตัวแล้วนะฮะ

ทางยอดชัยเนี่ยเขาสารภาพอ้างว่าอย่างนี้เขาบอกเขายิงนรุเดชเสียชีวิตจริง
แต่เขายิงไปเพื่อป้องกันตัว ปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์
ปกติจะเอาไว้ใช้ยิงนกยิงหนูหลังก่อเหตุเขาบอกเขาโยนทิ้งไว้ที่ครัวหลังบ้าน
แล้วก็หลบหนีไป ก่อนจะก่อเหตุเนี่ยยอดชัยอ้างว่านรุเดชเนี่ยบุกเข้ามาในห้องโถงของตัวบ้าน
เพื่อ บังคับ ให้เขาไปซื้อยาบ้า มาให้เสพ แต่เขาไม่ไป ทำให้ นฤเดชไม่พอใจเอาไม้เนี่ย มาฟาด เขาหลายครั้งก็บ่ได้หัวซาครับคันผมบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็คันผมบ่เฮ็ด เลาเลาก็สิฆ่า ผมคือกันผมเชื่อจั่งซั้น
เขาก็คว้าปืนแก๊ปเนี่ยวิ่งหนีแต่นรเดชยังวิ่งไล่ตามเลยตัดสินใจยิงสวนใส่ไปนัดหนึ่งเพื่อป้องกันตัว
คันผมบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ คันผมบ่เฮ็ดเลาเลาก็สิฆ่าผมคือกัน ผมแค่ป้องกันตัวครับ เราเป็นหยังอ่าถึงอ่าได้ยิงกันถึงปานนั้น ถึงได้ยิงกัน อืม เลาเฮ็ดผมก่อนครับ เลายิงผมก่อน เลาสิเลาสิเอาไม้มาฟาดผมครับ
รังแก่กันตลอด หนักที่สุดก็คือชอบบังคับให้ไปซื้อยาบ้ามาให้ หากไม่ยอมทำให้เนี่ยก็จะถูกทุบ

นี่ฝั่งที่ทางคนก่อเหตุแล้วก็ทางญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านเดียวกันเขาบอกนะ
มุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เอาเป็นว่านายยอดชัยนะครับตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วยส่วนปืนแก๊ปที่ใช้ก่อเหตุที่เขาบอกก่อเหตุเสร็จเขาโยนทิ้งไว้ที่ครัวหลังบ้าน
ก่อนจะหลบหนีไปแล้วมามอบตัวเนี่ยตำรวจไปหาปืนแล้วยังไม่เจอเลย ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีใครเนี่ยช่วยเหลือแอบออกไปซุกซ่อนยังไงหรือเปล่า
แต่ถ้าเจออย่างนี้จริงเนี่ย คือมันต้องแก้ปัญหาให้ให้ถูกทางคือไปแจ้งความหรือแจ้งตำรวจดีกว่า
โอ้โหญาติผมนี่เสพยาบ้าบังคับผมไปซื้อซึ่งแสดงว่าต้องรู้ว่าไปซื้อจากใคร
ใช่ไหมทีนี้พอเนี่ยตัดสินใจแบบนี้แล้วไปยิงกันตายขึ้นมาก็กลายเป็นว่า
เราก็ต้องมาถูกแจ้งข้อหามาติดคุกถูกดำเนินคดี นะคะ